ช่วงนี้ก็ดีครับเรื่อยครับ

ไม่ครับคุมอาหารครับพี่แจ๊คครับ

พอดีเราเห็นตัวเองในกล้องแล้วเราแบบรู้สึกว่าหน้าเราอ้วนอะไรอย่างนี้

ว่าจริงผมเป็นคนที่อ้วนง่ายแล้วก็ผอมง่ายอยู่แล้วครับ
แล้วแต่ว่าเราจะ control เราเรา
เรารู้สึกว่าเราแบบออกกำลังกายมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราสามารถ control

อยากจะอยากจะหล่อขึ้นอะไรอย่างนี้อยากจะดูดีขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ

ปั้นอยู่ครับพี่ กำลังปั้นอยู่อยากโชว์อยากโชว์ ต้นหอมว่าไงบ้างคะพอแบบเราหล่อ
มันไม่หล่อขึ้นหรอกครับมันก็มันก็เหมือนเหมือนเดิมแหละครับพี่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ
คนทักเยอะไหมคะน้ำหนักลดลงไปขนาดนี้ คนทักเยอะครับ
จริงมันตอนแรกมันลงมาแปดกิโลเนี่ยคือแบบคนบอกว่าผอมไป
ผมก็เลยเอาขึ้นมาอีกสองกิโลเพื่อให้มันแบบดูไม่สู้อะไรอย่างนี้
บางคนก็บอกว่าติดยาอะไรอย่างนี้พี่

นี่ไง อะก็ทางฝั่งต้นหอมให้สัมภาษณ์แล้วแหละเราได้ฟังสัมภาษณ์แล้วเป็นได้ฟังหรือยัง

ก็ยังเดินหน้าที่จะแบบ อ๋อ
ได้ดูผ่านก็ตามนั้นแหละครับตามที่เขาพูด
เราก็เราก็เข้าใจกันแล้วตอนนี้
เราก็กำลังอยู่ในช่วงที่ไปได้ดีเหมือนเดิมครับ

ใช่ตอนแรกก็ขอโอกาสแล้วก็ดูเขาสักพักนึงว่าเขาทำได้ไหมตามที่เขาพูดนะครับ
สรุปเขาทำได้ ผมก็เลยกลับไปเหมือนเดิมครับ
สถานะก็คือกลับไปเป็นแฟนกันเหมือนเดิม ก็เกือบ
เก้าจุดเก้า แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย ซันยังติดอะไรอยู่อีกนิดเดียวที่ซันบอก
ผมอยากดูว่าช่วงที่เขาสำนึกผิดเนี่ยเขายังจะทำยังจะทำแบบว่ายังจะทำดีอยู่หรือเปล่าอะไร
อยากรู้ว่าเขาจะทำได้เสมอต้นเสมอปลายหรือเปล่า

เราคุยกันด้วยเหตุผลมากกว่าอะไรอย่างนี้
ไม่กลัวหรอกครับผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนดีครับ
ถ้าเขาทำอะไรที่มันผิดไปแล้วเนี่ย

ผมรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เขาน่าจะไม่ทำอีก

มันก็คงจะเขาก็เป็นคนที่เป็นคนที่ดีอยู่แล้วครับ
บางทีเขาก็แค่อยากให้เราแบบสบายใจ
เขาเลยทำทำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรอย่างนี้
แต่จริงผมก็บอกเขาแล้วว่าผมรับไปทุกเรื่องอะไรอย่างนี้ครับ
ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรต้องปิดบังอะไรครับ

มันเร็วไปใช่ไหม
ไม่สร้างหรอกครับคือจริงเนี่ย

ไม่สร้างให้คนมาด่าผมเยอะขนาดนี้หรอกครับ
อีกอย่างหนึ่งคือความรักของเรามันมีอยู่จริงครับ

คนมาแบบว่าทำไมไม่ลงรูปคู่กับพี่หอมอะไรอย่างนี้ครับ

เพราะผมรู้สึกว่าเราทำอะไรเร็วไป
จะหาว่าแบบทำไมคืนดีกันเร็วจังทำไมสร้างกระแสหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ผมก็เลยเอาให้มันถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมดีกว่าครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะลงรูปคู่แล้วก็หวานแหววเหมือนเดิม
ค่ะตัวซันเองก็เจอข่าวแบบสร้างกระแสมาเยอะพอ
วันนี้เราเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ผมรู้สึกว่าผมเปลี่ยนความคิดคนไม่ได้ครับ
เราก็เราก็ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดกับเรายังไงนะครับ
แต่จริงก็บอกไว้ก่อนเลยว่าคือมันเป็นความรู้สึกดีสำหรับเราสองคนจริงครับ
ไม่ได้เกิดการสร้างกระแสใดทั้งสิ้นครับ
ก็มีข้อหนึ่งที่บอกว่าเราต้องอัปเดตชีวิตกันทุกเรื่องครับ
แล้วก็ต้องไม่มีความลับต่อกันอะไรประมาณนี้ครับ

เอาอยู่ไหมเหรอฮะผม
ผมก็ทำเต็มที่ที่ผมทำได้ครับ
ถ้ามันเอาอยู่หรือเอาไม่อยู่ก็จะเป็นเรื่องของอนาคตอีกทีหนึ่งครับ
โอ้คนลุ้นเยอะครับพี่บอยพิษณุก็ลงไอจีลุ้นช่วยคือแรงเชียร์ในโซเชียลเนี่ย
ลุ้นเยอะมากเลยครับพี่มีคนแท็กรูปมาหาผมทุกวันเลยครับ

เพื่อนก็เฮ้ยดูดีดิแค่นี้เองอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้อภัยเขาได้ไหมอะไรประมาณนี้ครับ
คุยกับพี่หอมหรือยังว่าเอ้ยเราโอเคแล้วนะ เราไม่

เราก็คุยกันเข้าใจกันแล้วเราก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
ได้เจอกันอยู่บ้างไหมคะไปเที่ยวดูหนังอะไรอย่างนี้
ยังเจออยู่ครับยังเจออยู่มีไปกินข้าวกันอะไรอย่างนี้ครับ

มุ้งมิ้งก็อาจจะลดลงกว่าเดิมหน่อยหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูเชิงเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกครับคือผมอยากให้มันชัวร์ไงครับพี่
คือผมเป็นคนรักใครรักจริงอะครับก็เลยอยากไม่อยากเปลี่ยนแฟนบ่อยเอางี้ดีกว่า
คือเราก็อยากคบใครก็อยากคบยาวไปเลยมองถึงอนาคตไว้ด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
ไม่อยากให้มองอย่างนั้นหรอกครับคือผมผมเป็นแฟนกับเขาผมไม่ได้อยากเอาชนะเขาครับ
เรารักกันด้วยด้วยความรักจริงไม่ได้ไม่ได้ว่าเราเป็นต่อแล้วเราต้องสั่งนู่นสั่งนี่ได้อะไรอย่างนี้

กลายเป็นช้างเท้าหน้าไปเลยไหมคะตอนนี้ โอ้ยก็
ก็ไม่หรอกครับมีอะไรก็ปรึกษาเขาเหมือนเดิมครับเป็นเหมือนเดิมครับไม่ได้ไม่ได้คิดว่าตัวเองแบบ เหนือกว่าอะไรอย่างนี้ครับ
พี่หอมเขาตามใจฉันมากขึ้นไหมช่วงนี้ ก็มี
มีบ้างนะครับเขาก็ขายของเยอะครับก่อนหน้านี้นะครับเหมือนเป็นแม่ค้าเลยครับขายนู่นขายนี่อะไรอย่างนี้ครับ
เรียกว่ารักคือการให้อภัยไหมคะ
มันก็ด้วยนะครับพี่จริงถ้าเราอยากคบกันนานเนี่ยมันไม่มีใครไม่เคยทำผิดหรอกครับ
ยินดีครับถ้าจ้างก็ไปหมดครับผมร้อนเงินครับพี่
คือมันเป็นธุรกิจของเขาอะครับผมก็ไม่ได้มีความรู้ด้านนั้น
ผมเลยไม่ได้ยุ่งกับเขาอะไรอย่างนี้
อันนี้ผมไม่ทราบเลยครับเพราะผมก็ไม่ได้ดูไม่ได้ดูข่าวที่คนอื่นโยงมาถึงข่าวเราเลย

เรื่องเรื่องบุคคลที่สามผมขอไม่ตอบแล้วกันนะครับผมคือผมไม่กล้าพูดอะไรเยอะอะไรอย่างนี้ครับ
ไม่คิดมากนะครับผมโฟกัสที่คนที่ผมควรจะโฟกัสนะครับ

ผมก็ดูดูผ่านนะครับดูก็ดูดูไว้เป็นแบบดูไว้เป็นความรู้เฉย

ไม่ได้เอาจุดนั้นมาเป็นปัญหาชีวิตคู่หรือว่าอะไร
เพราะเรารู้สึกว่าคนที่เราเจอทุกวันเนี่ยเรารู้ว่าเขาเป็นยังไง

เราไม่ได้เชื่อคนอื่นอะไรอย่างนี้ครับ
ขอบคุณครับ อะไรนะ